เชฟกระทะหล่อตัวท็อปไปแล้วสองคน
แต่ช่วงนี้เอาดับเบอร์ไปเลย
เป็นเชฟแบบทำตามบ้านด้วยนะเดี๋ยววันหนึ่งอภิษจะโทร

เขาจะไม่รู้แหละว่าเขาจะทำเมนูอะไรให้เราทาน
หน้าตาดีเหมือนแบบหน้าตาเขาหรือเปล่า

อันนี้เราก็ใส่น้ำเขียว
โอ้โหมัน เติม เต็มไปก่อนถ้าเราไม่ชอบน้ำ เขียวเรา เป็นน้ำอื่นได้ไหม

ใส่โซดาอีก เออ

พี่กาว พี่กาวอย่าให้แพ้นะ หนึ่งไม่แพ้หรอก

ทำง่ายมากด้วยอะ ต้องใส่ โซดาด้วย ง่ายครับ ง่าย

ก็จะใส่น้ำเชื่อมเป็นช็อกโกแลตเป็นอะไรอย่างนี้

เสร็จแล้วก็อาจจะ

ชอบจริงๆเลยอะ อะไรเนี่ย ปกติไม่เป็นอย่างนี้นะเนี่ย ก็

ใส่กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนนะครับ

เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม อ่าสองช้อน
พี่กาวลืมอันนี้พี่กาวก็จำอันนี้เลย
เนี่ย เดี๋ยวมาทำอันเนี้ย น้ำผึ้งสองช้อนน้ำผึ้งสองช้อน แล้วก็ใส่ เออแล้วเดี๋ยวมาอันนั้นแล้วมาทำอันนี้ปุ๊บ
อันนี้สองช้อน โยเกิร์ตครับ อันนี้โยเกิร์ต
อะโยเกิร์ตเนี่ยหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร หนึ่งช็อต หนึ่งช็อตครับ ประมาณประมาณหกสิบ
อันนี้นมเปรี้ยว สองช็อต ใส่สองสองช็อตครับ เออดูดีอะ ใส่แข็งไป
นี่เป็นเด็กดีก็ต้องมาดูกันอย่างใกล้ชิด
ไม่ใช่ดูหน้าดูนี่

การทำอ๋อนักเรียคนดีนี่แล้วก็เขย่ามันครับ
เอาขอลีลาหน่อยนะคะลีลาเด็ดเปล่าปิดดีปุ๊บปกติเชฟมาเปรี้ยว
สวัสดีค่ะ

วันนี้เนี่ยสองคนมาสอนอะไรเราเป็นแนวสไตล์อเมริกันสไตล์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า?

ปกติทำไก่ทอดบ่อยไหมครับที่บ้าน

น้ำมันร้อนครับ นี่คือถือว่าร้อนแล้วใช่ไหม

แต่ว่าไม่ต้องร้อนจัดเป็นปุดนะ
เพราะว่าไก่บางคนเนี่ยเขาเอาไก่ไปต้มก่อนเนอะ ใช่ครับ
ไปต้มก่อนเพื่อที่ให้มันสุกใช่ ใช่แล้วลงแป๊บเดียวมันจะโอเค แล้วก็ลงแป๊บเดียว
จากสองหนุ่มจะนำสูตรการทอดไก่มาฝากแล้ว
ยังเพิ่มความแซ่บด้วยการทำซอสสองสูตรสองสไตล์
อย่างอเมริกันและเอเชียนอีกด้วย
เรียกได้ว่างานเนี้ยโดนใจสาวอ๋อมและสาวไอสุดๆค่ะ
ก็ ยังยังครับโอ้ยใจเย็นครับผมผมตกใจ
เสร็จแล้ว ดีงามอะ
อยากชวนมาอีก จริง ไอก็อยากชวนมาอีก

ชมเชฟกระทะหล่อนะคะ ทั้ง สาม คนเนี่ย บอกไปเลยว่าทั้ง สาม จะกลับมาอีก
แต่จะเป็นเมื่อไหร่วันไหนเวลาไหนอะไรอย่างนี้
ต้องติดตามชมแม่บ้านประจันบาลได้ทุกวันพฤหัสค่ะ

ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ส่วนวันพรุ่งนี้
พูดเลยนะว่าก็พลาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่านานเนี่ยจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาวันหยุดกันทั้งครอบครัวแบบนี้เนี่ยนะ
พี่กาวบอกเลยว่าจะจัดประมวลที่พักหลักร้อย
เอามาให้แบบเพียบเลยนะคะ

โอเคค่ะอย่าลืมนะคะเข้าไปแวะเวียนทักทายพวกเราได้ที่
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ